เรื่องของการทำหน้าร้านบนเว็บไซต์
สามารถลดต้นทุนในการทำธุรกิจได้
แล้วก็ผลักดันสินค้าออกไปสู่ตลาดโลกได้ง่ายมากขึ้น
ส่งผลให้ผู้ประกอบการหันไปใช้ช่องทางนี้
ทำตลาดเพิ่มมากขึ้นไปสู่ความสำเร็จ
นะครับติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
จัดเป็นหมวดหมู่ให้ลูกค้าสามารถค้นหาได้ง่าย
เพราะเห็นทั้งรูปแบบเสื้อผ้าและราคา

ลูกค้าถูกใจแบบไหนสามารถกดสั่งซื้อเพียงแค่ปลายนิ้วคลิก
แต่มีปัญหาเรื่องระบบการจัดการและความน่าเชื่อถือ
จึงเริ่มต้นแนวคิดสร้างหน้าร้านบนเว็บไซต์
เพราะลูกค้าจากต่างประเทศที่สนใจสินค้ามักสอบถามถึงเว็บไซต์ของร้าน
ที่สำคัญยังช่วยลดต้นทุนจากค่าเช่าที่
จากปัจจุบันต้องเสียค่าเช่าที่ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน
แต่การลงทุนสร้างหน้าร้านค้าบนเว็บไซต์ ครั้งแรกเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ก็ไม่ว่าใครขายของอะไรเนี่ย
นันเชื่อว่าเดี๋ยวนี้คือมันสามารถที่จะขายออนไลน์ได้ทั้งหมด
แล้วถ้าเรามีเครื่องมือดีๆเนี่ย ช่วยในการส่งเสริมการขายของเราเนี่ย
มันจะยิ่งทำให้เราแบบ ไป ก้าวหน้าได้แบบมากๆเลยอะค่ะ
หลังจากมีหน้าร้านบนเว็บไซต์สร้างยอดขายให้เติบโตถึง สอง เท่าตัว
เดือนละ ห้าถึงหก แสนบาท เทียบกับการขายผ่านร้านค้าปกติที่ สองแสน บาท
และวันนี้เตรียมจะส่งออกไปยังกัมพูชา สิงคโปร์ และมาเลเซีย

บอกถึงเคล็ดลับของการดึงดูดความสนใจและเพิ่มยอดขาย
จะต้องออกแบบหน้าร้านให้เหมาะสมกับสินค้า
ตั้งแต่การออกแบบโครงเว็บไซต์ สี รูปแบบ
สามารถเปิดดูได้ทุกขนาดหน้าจอ เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์
รวมถึงสร้างความน่าเชื่อถือจากเครื่องหมายการค้า
เพื่อทำให้ตลาดต่างประเทศมั่นใจในสินค้าไทยด้วย
สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้การทำการตลาดค่ะ

และผลิตสินค้าให้ตรงความต้องการ
เพื่อที่ทำให้สินค้าของเราสามารถที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้ค่ะ
ที่มีการให้ทุนผู้ประกอบการเพื่อพัฒนาต่อยอดตรงนี้นะครับ
เพื่อให้ได้พบปะกับผู้ที่ต้องการใช้บริการมากยิ่งขึ้น
โลกออนไลน์เปรียบเสมือนเวทีการค้าที่เชื่อมโยงไปสู่ตลาดโลก
หากธุรกิจขนาดเล็กปรับตัวและพึ่งพาเทคโนโลยีสมัยใหม่
สินค้าไทยที่มีความโดดเด่นอยู่แล้ว จะก้าวไปสู่เวทีโลกได้ไม่ยาก
สิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวเทราะทีวีรายงาน